เคย บ้าง อะเคย หมู สับหมูบะช่อ

ล้างเหรอ ซื้อซุปเปอร์แต่ว่ามินไม่ได้ล้างอะ

รู้สึกว่าก็เอาไปผัดแบบโดนความร้อนมันก็ ก็ฆ่าเชื้อโรคได้
สรุปมันต้องล้างไหมเออวันนี้มีคนที่เขาถามกันว่า
สรุปเราซื้อเนื้อสัตว์มาเนี่ยเราไม่ล้างกันจริงเหรอ?
มันเหมือนกับศูนยากาศแล้วเนี่ยอันนั้นพี่เช้าจะไม่ล้าง
เหมือนกันไม่ซื้อแบบ นั้น แต่ถ้า มาจากตลาดสดเนี่ย

เพราะว่าหมูสับที่แบบว่ามาจากตลาดอะไรแบบนั้น
จากเขียงจากอะไร ถูกต้องนะครับผม

แต่บางคนเขาบอกว่าถ้าเอาหมูสับไปล้างแล้วเนี่ย

มันจะรู้สึกว่า มันจะแข็งมันจะไม่นุ่มมด มันจะแข็ง

หมูบดหรือว่าหมูสับเนี่ยลงไปในความร้อนเลย

ไปในตัวอยู่แล้วต้มผัดแกงทอดมันก็ต้องเอาฆ่าเชื้อไปในตัวอยู่แล้ว
แต่บางคนก็บอกว่าเอ๊ะมันสะอาดหรือเปล่านะครับล่าสุดอาจารย์เจตเนี่ย
ตอบชัดนะครับว่าหมูสับเนี่ยต้องล้างไหมนะครับผมหลังชาวเน็ต
ถกสนั่นว่าไม่ล้างหมูคือไม่สะอาด จากกรณีอ่ากรณีดราม่าในโลกออนไลน์
กับประเด็นการถกสนั่นเรื่องนี้นะครับล้างหมูสับได้ไหมนะครับ
หลังมีชาวเน็ตออกมาโพสต์เฟซบุ๊กว่าหมูสับถ้าสับเองเนี่ย
ก็สบายใจหน่อยแต่ ถ้าซื้อมาเนี่ยมั่นใจได้ยังไงว่ามันสะอาด อ๋อ
เด่นดวงบริพันธ์นะครับอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยา
คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับแล้วก็นักสื่อสารวิทยาศาสตร์นะครับ
ได้โพสต์ผ่านเฟซบุ๊คว่าหมูสับวงเล็บและเนื้อสัตว์
ไม่จำเป็นต้องล้างน้ำถ้าไม่จำเป็นจริง
ไม่พอนึกภาพว่าถ้าเป็นหมูสับมาแล้วเอาไปแล้วมันไม่เละเหรอคะ
มันจะแข็งน้องมิ้น ไม่แต่ว่ามันสับมาละเอียด
พอล้างน้ำมันไม่แบบว่านึกออกไหมมัน
แบบกระจายละลายหายไปแบบเละอะอ่าใช่เพราะฉะนั้นเนี่ย
เวลาเราล้างเราต้องใส่ตะแกรงไงอ่าฮะ
อาจารย์เขาว่าไงอะ แล้วอาจารย์เขาบอกว่านะครับ
ความเห็นของผมคือถ้าไม่จำเป็นจริงๆเนี่ย
ไม่สกกระปกจริงเนี่ยก็ไม่ต้องเอาเนื้อสัตว์ที่ซื้อมาเนี่ย
เนื้อชิ้นหรือว่าเนื้อที่สับแล้วไม่ว่าจะเป็นหมูไก่หรือว่าเนื้อวัว
มาล้างน้ำ สามารถนำไปประกอบอาหารได้ อา
เพียงแต่ต้องทำให้สุกครับด้วยความร้อนที่มากเพียงพอนะครับอา
ในยุคปัจจุบันเนี่ยเนื้อสัตว์ส่วนใหญ่จะจำหน่ายกันเนี่ย
โดยเฉพาะที่อยู่ในซุปเปอร์มาร์เก็ตมักจะเป็นเนื้อสัตว์ที่ผ่านการผลิตตามมาตรฐาน
ตั้งแต่แหล่งชำแหละการขนส่งการบรรจุรวมถึงการจัดเก็บการวางจำหน่ายนะครับ
สะอาดเพียงพอที่จะนำไปบริโภคต่อได้โดยไม่ต้องเอามาล้างน้ำซ้ำนะครับ
เพราะในมุมกลับกันเนี่ยการเอาเนื้อสัตว์โดยเฉพาะพวกเนื้อไก่มาล้าง
อาจจะทำให้เกิดปัญหาแล้วก็ความเสี่ยงขึ้นได้นะครับ
จากบนเนื้อสัตว์อาจจะมีเชื้อโรคเชื้อจุลินทรีย์ปนเปื้อนอยู่
ทำให้เวลาเราเอาเนื้อสัตว์ลงไปล้างเนี่ยกลับกลายเป็นการเพิ่มโอกาสที่จะทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายออกไปครับ
นะครับอาจารย์ท่านบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วเขาบอกว่าไม่ต้องล้างใช้ความร้อนเอา
ฆ่าเชื้อโรคอย่างที่มดดำทำน้องมิ้นทำก็ได้
สุกย้ำแค่ว่าต้องสุกเท่านั้นเอง สดกว่าไทย